โควิดพรากชีวิตของคนในครอบครัวของอาเป็ดเชิญยิ้มไปอีกคนแล้วนะครับ
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้เป็นข่าวเศร้าที่อาเป็ดสูญเสียคุณแม่จากโควิดสิบเก้า
ล่าสุดเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมานะคะอาเป็ดสูญเสียคุณพ่อ
ด้วยวัย เก้าสิบสาม ปีจากโควิด สิบเก้า เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ก็กลายเป็นข่าวร้ายที่เกิดขึ้นเช้านี้คุณพ่อสุเทพอายุเก้าสิบสามปีนะคะ
เสียชีวิตเมื่อเวลาตีห้าสี่สิบสองนาทีแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
คุณผู้ชมยังจำได้เราก็นำเสนอว่าครอบครัวอาเป็ดเนี่ย
จะสูญเสียคุณแม่อย่างคุณแม่วิจิตโพวิจิตร
ด้วยโควิด สิบเก้า ในวัย แปดสิบเก้า ปีไป ตอนนั้นเนี่ยนะคะอาเป็ดก็แทบจะทำใจไม่ได้อะค่ะ
ร้องไห้ให้สัมภาษณ์นักข่าวในวันชาปนกิจศพคุณแม่เนี่ย
เป็ดบอกเลยนะว่าทุกคืนนอนแบบภาวะไม่กล้าที่จะรับโทรศัพท์เลย
กลัวว่าคุณหมอจะโทรศัพท์มามาบอกข่าวร้าย
แล้วท้ายที่สุดวันนี้ก็มาถึงเจ้าโรคโควิดสิบเก้าเนี่ย
พรากชีวิตคุณพ่อไปอีกคนนึงนะคะ
ทีมข่าวของเราหลังจากที่ได้รับทราบข่าวเศร้านี้แล้ว
ตอนนั้นเนี่ยอาเป็ดรับสายนะแล้วก็บอกว่าอยู่ที่สนามบิน
เป็ดกำลังจะเดินทางไปแก้บนที่พัทธลุง
แล้วอาเป็ดก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเราค่ะน้ำเสียงสั่นเลย
บอกว่าวันนี้ตื่นมาแต่เช้าตั้งใจจะบินไปแก้กรรมที่วัดครูหาสวรรค์

เพราะว่าอาเป็ดก็ตั้งใจจะไปตั้งแต่ตอนที่คุณแม่ป่วย

ยังไม่ทันจะถึงเลยค่ะคุณผู้ชม

แต่ถึงยังไงอาเป็ดบอกว่าตั้งใจแล้วก็จะเดินทางไปให้ได้นะคะ
ส่วนพิธีชาปนกิจศพของคุณพ่อจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้
ที่วัดพระศรีมหาธาตุบังเขน
แล้วหลังจากนั้นก็จะนำกระดูกพ่อกับกระดูกคุณแม่มาตั้งคู่กัน
แล้วจะมีการสวดทำบุญเป็นเวลาสามวันที่สาราสิบหก
อาเป็ดบอกนะคะว่าครั้งนี้เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตค่ะ

วัดพระศรีมหาธาตุ ที่วัดพระศรีมหาธาตุเหมือนเดิมแล้วก็เอาศาลาสิบหก แล้วก็จะเอาโกศของพ่อกับ ของแม่ วางคู่กันแล้วก็สวดอีกสามวันเนี่ยต้องสูญเสียแม่สูญเสียพ่อโดยที่ไอ้แม่งไม่รับไม่ได้จริงรับแม่งรับไม่ได้ ค่ะ ค่ะ

เนี่ยค่ะที่อาเป็ดให้สัมภาษณ์เราเมื่อเช้านะคะ
ทีนี้หลังจากที่มีข่าวที่น่าเสียใจเกิดขึ้นกับครอบครัวของอาเป็ด
ร่วมไว้อาลัยแล้วก็เขียนข้อความบอกว่า
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่เป็ดเชิญยิ้ม
ที่สูญเสียคุณพ่อไปอีกคนนึง

แฮชแท็กอาลัยพ่อกับแม่

จะเป็นวันที่ได้คุยกับพ่อเป็นครั้งสุดท้าย
แฮชแท็กเสียใจและอาลัยพ่อครับ
ส่วนอีกคนนึงนะคะก็คือคุณบอย
คุณบอยเนี่ยเป็นสามีของคุณชมพู่ก่อนบ่าย

คุณบอยมีศักดิ์เป็นหลานของอาเป็ดนะคะ
แล้วก็รักสนิทกับคุณตาคุณยายอย่างมาก
คุณบอยก็มีการโพสต์ไว้อาลัยค่ะ

ที่เป็นคุณพ่อสุเทพกับคุณแม่วิจิตรจับมือกันนะคะ
แล้วก็เขียนบอกว่าคุณตากับคุณยายรักกันมาก
ไม่เคยห่างกันเลยจนถึงวันสุดท้าย
ตาก็ได้ตามไปอยู่ด้วยกันกับยายอย่างสงบ
อันนี้ก็เป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ

ตากับยายจะยังคงอยู่ในความทรงจำของลูกหลานตลอดไปครับ
คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นแสดงความเสียใจมากเลยนะครับ
เพราะว่าทางหลานของคุณตาสุเทพ
หรือว่าคุณพ่อสุเทพของคุณพ่อของเป็ดนะฮะ
แล้วก็คุณแม่วิจิตรก็บอกว่า
ได้ทราบข่าวร้ายตอนตีห้าสี่สิบสองนาที
ตานั้นจากไปอย่างสงบนะครับ

ที่โควิดก็พรากชีวิตคนในครอบครัวของอาเป็ด
คุณพ่อคุณแม่ผู้เป็นที่รักนะครับ